สมัยก่อนบอกเลย พี่ไม่เคยจูบจริงเลยนะ

เล่นมาไม่รู้กี่สิบเรื่องสามสิบไม่เคยจูบจริงเลย

พี่ต้องการสอนให้เขารู้ผิดชอบชั่วดีแบบนี้

แต่พี่คิดว่ามันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกในโลกนี้

ครับคุณมีสินค้าในนั้นในหมวดหมู่ไหนที่คุณต้องการ
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องสำอาง
อะไรต่างๆมีหมดในราคา เก้า บาท
ถ้าเกิดว่าไม่ฟาดจริง แม่ไม่มาค่ะ
และที่สำคัญ เก็บเงินไป ทาง ไป ค่ะ
ชอบจริงๆ อันนี้ชอบจริงๆ

โอ้พี่กิ๊กมาเยือนถึงไทยรัฐนี่ผมนี่ขนลุกนี่สู้สู้เลย โอ้โห

ได้เลยค่ะ เอาตั้งแต่ตั้งแต่แรกเกิดตัดสายสะดือเลยนะ

คุณลอดหนามทุเรียนของตลาดสดมาได้อย่างไรจนถึงปัจจุบันนี้
ให้พูดความจริงไหม ในตอนนู้นเนี่ย เกือบไม่รอดเหมือนกัน คุณอย่าลืมนะว่า พูดความจริงเลย อะจริงเหรอ
ละครสมัยก่อนเนี่ยที่เล่นเนี่ย เขาจะไปถ่ายสถานที่จริงอยู่แล้วใน ตลาดครับ อาๆ
แล้วก็เราจะปะทะกับแม่ค้าโดยตรง
เช่น สมมุติเราไปถ่ายเนี่ยจะมีแม่ค้ามามุงเราก็ไล่เขาไม่ได้นะคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเขา เงียบหน่อยนะเงียบๆหน่อยนะ ครับ อืม
เราก็นั่งกับเขาไป แต่ ว่าเวลาที่เราจะย้ายไปอีกมุมหนึ่ง ฮะ
พอเราเห็นเราปะทะกับนางเอกที่เขาชอบเนี่ย
เขาก็จะมีร้านแม่เนี่ยร้านขายทุเรียน ถืออย่างนี้เลยนะ
ทีมงานต้องเอาพี่กิ๊กลากไปที่อื่นนี่คือเรื่องจริงเลย
เขาถึงเมื่อก่อนเขาเรียกว่าพี่กิ๊กทุเรียน
มีประสบการณ์เฉียดโดนหนามทุเรียนกับหน้าไหมฮะ
ก็คือเหตุการณ์นี้ค่ะ ใช่มนต์รักลูกทุ่ง เหรอ

สายใจ สายใจ ใช่อีสายใจ อีสายใจ
แล้วก็มีดาวพระศุกร์มีบางโอ้พระดาวพระศุกร์คนอินมาก
แล้วสรุปชื่ออะไรนะ เออมายารัศมี
มายารัศมีอี มายารัศมี อี มายาถูก
แล้วตอนหลังเนี่ยเขาไม่ใช่แค่นั้นนะ อีกิ๊กด้วย
เพราะว่าคนเขาเขาจำไปแล้วไงว่าอินนี่เป็นตัวร้าย

น้องกบน่ารักจังเล ยน้อง ดาวพระศุกร์ อ่า น้องดาวพระศุกร์

คือแบบนี้เลยคือแบบมันจะ เปลี่ยนแบบจากหน้าเป็นหลังจริงๆ อืม

โหตอบยากอะทุกเรื่องคือแบบเป็นที่น่าจดจำ
ในแต่ละแบบมุมมองของแบบการใช้ชีวิตน่ะ
เพราะทุกละครที่พี่กิ๊กเล่นในทุกเรื่อง
พี่กิ๊กจะเอาเนื้อเรื่อง มาอิงกับตัวเอง อืม
หมายความว่าเราจะรู้ว่าเอออย่างตัวร้ายมันให้ข้อคิดอะไรคนดู
สุดท้ายเนี่ยตัวร้ายจะต้องเจออะไรบ้าง
เป็นคนปกติเขาจะไม่เรียนรู้ได้ ถูกไหม

เวลาเราเล่นละครเนี่ย เราต้องสอนคนดูนะอืมอืมอืม
สอนในแบบฉบับที่ว่าต้องให้เขารู้ว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวร้ายไม่มีใครได้ดีนะ

เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นตัวร้ายหรือคุณจะเป็นนางเอก

ต้อง เพราะว่าดูคุณดูตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ย
ดูสิว่าตัวร้ายแย่งนางเอกมาทำตัวไม่ดี

ผลกรรมของมันที่ได้รับไม่มีใครได้ดี ครับ อื

ได้ลวนลามผู้ชายที่เป็นพระเอก

จริง แต่สมัยก่อนบอกเลย พี่ไม่เคยจูบจริงเลยนะ

เฮ้ย เล่นมาไม่รู้กี่สิบเรื่องสามสิบไม่เคยจูบจริงเลย

คัน คอเลยเหรอ โอ้ยถ้าย้อนกลับไปได้นะ
ทำไมเธอถึงไม่แบบทำไมไม่จ้างฉันตั้งแต่ตอนนั้นเลย

จริงๆเชื่อไหมว่าสมมติว่าเล่นสมัยก่อนเนี่ยนะ
จะนอนทับกันเอาอย่างนี้ดีกว่านอนนอนปั้มกันอะ

แต่ไอ้ปากจูบปากพี่ไม่เคยเลยอะ
เสียดายมากๆทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะ

รังเกียจจังเลยหยี คือแบบมันจะเป็นนึกออกว่าแต่พอมีท่าขึ้นมาปุ๊บมันจะยิ่งน่ารังเกียจหนักไปอีกพี่ก็รังเกียจเลนเงี้ยเลนน่าเกลียดมากๆเลยบ้ากามมากหยีฉันไม่อยากจะคุยด้วย ก็คืออย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า ทักษะในการเบ้ปากสำหรับกิ๊กส่วน

ซ้อนหน่อยซ้อนเบ้ปากหน่อย
ชีวิตที่อยู่ในวงการมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ชอบบทไหนแล้วบทไหนที่มันท้าทายเรามากที่สุด ค่ะ ถ้าที่ผ่านมานะ พี่จะชอบบทโสเภณี เป็นแบบผู้หญิงขายตัว เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยพี่คิดว่าตอนที่เราเด็กๆอะเราก็ทำงาน อืม ครับ
ใช่ไหมเราก็คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกโสเภณีก็แบบเป็นอะไรที่แบบไปเล่นสนุกสนุกแต่จริง ๆ มันไม่ใช่ เวลา เหรอฮะ
พี่จะเล่นพี่เล่นเรื่องนี้ก่อนที่พี่จะแสดงจริงพี่จะเข้าไปในสถานที่บริการ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยพี่อืมอืมอืม
ที่เป็นผู้หญิงบริการ จริงๆ แล้วก็มีการนั่งคุยกันแล้วมีการสังเกตกันว่าเออเขาทำไม อืมอืม
แบบท้องอยู่อย่างเงี้ยยังต้องแบบว่าให้บริการเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่น้ำตาแตกอะเอางี้ดีกว่าเพราะ
คุยพี่น้ำตาแต่เขาบอกไม่เป็นไรคือเขาเข้มแข็งมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นอาชีพของพี่ฟังแล้วขนลุกดู ดิเพราะว่ามัน เป็นมันเป็นคำพูดมันเป็นสถานที่ที่คนปกติธรรมดา เนี่ย ครับ อื ม ครับ ใช่
คงไม่เข้ากัน แต่พอเราได้มีโอกาสได้เข้าไปที่แบบนั้นเนี่ย เราไม่ได้ไป ใช่ อืมอืม
ก็บความรู้มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทุกคนเนี่ยมีค่าเท่าเทียค่ะ

ไม่เหมือนกันทำให้พี่รู้สึกว่าพี่เข้าใจมนุษย์เข้าใจคน ว่าจริงๆคนมันเท่ากันจริงๆ โอ้โห พูดตรงๆคือลูกไม่ใช่เทวเทวดา สำหรับพี่นะพี่ คิดว่าลูกก็คือคนธรรมดาแล้ว ก็จะพยายามไม่ใช้สิทธิใดๆที่เหนือเหนือ เกินกว่าที่จะต้อง เออ อา อา อืม
เข้าใจเด็กก็คือเด็กทุกอย่างต้องเป็นแบบเขาเรียกมีขั้นตอน อะไรอย่างเงี้ยพี่จะไม่ อ่า
เพราะว่ารู้จักเพื่อน เพื่อนก็จะพูดว่าเอ้ยแม่คุณชอบเบะปากนะ แม่คุณเป็นตัวร้ายนะ คือเขาก็ไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นเพราะเขารู้แล้วว่าเออแม่ก็คือแม่นะ อ่า
แล้วแม่ก็เคยเป็นแบบนี้นะ คือเป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขารู้แค่นั้น บ้านผมเนี่ยสอนให้ผมเป็นคนดีนี่คือปรัชญาที่เขาสอนมาตลอดนะฮะสำหรับกิ๊ก
สุวัจนีฮะมีเงื่อนไขสำหรับลูกทั้งสามไหม เออจริงๆพี่ถือว่าความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญที่สุด พี่จะบอกลูกว่าการโกหก เป็นสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะถือเรื่องการโกหกในครอบครัวเป็นเรื่องใหญ่มาก อืม ครับ อ่า
พี่จะบอกว่าถ้าใครโกหกนะคุณจะไม่ได้การได้รับคำเคารพจากคนอื่น ถ้าคุณโกหกครั้ง เดียวคนอาจจะยังโอเคแต่พอครั้งที่ อ่า ดีดีดีดี
ที่สามคุณยังทำอีกเนี่ยความ น่าเชื่อถือคุณหายไปเลย เพราะ ฉะนั้นเนี่ยพี่จะบอกว่าอะไรก็ตามแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วต้องยอม ค่ะ อา
หรับความจริง เรื่องโกหกเป็นเรื่องอันดับแรก โกหกกับความซื่อสัตย์คล้ายๆอันเดียวกัน ครับ เออ
พี่จะไม่มีกฎเกณฑ์หรือแบบเรียนตำราอะไรที่แน่นอน พี่จะใช้จิตวิญญาณของพี่ ครับ
องโดยตรง หรือ ว่าอิงจากที่แม่เคยสอนตัวเองมา แต่บางทีแม่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาของคุณยายมาสอนทั้งหมดเพราะคิดว่า บางทีมันไม่แมทนะแม่มันไม่มันมันไม่ เหมาะกับยุคสมัยนี้ พี่ก็คิดว่าไม่หรอกพี่จะเอาแบบเนี้ยและ พี่ก็ไม่มีพี่ก็อาจจะอ่านตำราแต่ พี่ก็คิดว่าค่ะ อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม
ตำรานี้อาจจะไม่ได้ผลกับลูกฉัน เพราะมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวในการสอนลูกแต่ละครอบครัวไม่มี อะไรผิดอะไรถูกเพราะว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะสอนด้วยจิตวิญญาณของตัวเองมากกว่าว่าพี่เป็นแม่แบบนี้ ลูกพี่ก็ต้องเป็นแบบนี้พี่ต้องการสอนให้เขารู้ผิดชอบชั่วดีแบบนี้ อืมเอออาครับอือๆๆๆ อาคุณแม่นี่น่าจะเป็นสายโหดนะคุณพ่อนี่จะเป็นสายแบบทะนุถนอมไหม คุณพ่อเขาก็มีเหตุผลของเขานะเขาจะเป็นเหมือนกับเรื่องใหญ่ๆมากกว่าอย่างพี่เนี่ยเป็นเรื่องจุกจิกจะ สอนเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ของสามีเนี่ยเขาครับ อืมอืม
อนลูกในเรื่องแบบใหญ่ เวลาเรามารับบทบาทใหม่หรืองานใหม่ๆครับคุณสามีเขาว่ายังไงบ้างครับ อ่าๆค่ะ เขาก็ยินดีนะจริงๆต้องขอขอบคุณเขามากกว่าที่เขาไม่เคยห้ามในการรับรับรับรับงานใดๆ

ครัวแล้วอะไร เงี้ยเป็นอาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่ให้ลูกเห็นไม่ดี พี่คิดเอาเองถึงแม้ว่าจะเป็นบทบาท ก็ตามอาจจะเลี่ยงขอเลี่ยงในเรื่องของ love scene ซึ่งจะยากมาก เออถูกทำไมนะ ครับ อ๋ อ แม้ใจจะอยาก บทบาทที่ได้รับล่าสุด คืออะไรฮะ ยังไง เขาเรียกว่า
แคมเปญ Ambassador Shopee สิบสอง สิบสอง Birthday Sale แบบนี้ อุ้ยเราชอบมากเลยนะ สิ่งที่น่า
ตื่นเต้นสำหรับผมคืออะไรรู้เปล่านางร้ายอันดับหนึ่งมาอยู่ในแพลตฟอร์มที่ช้อปปิ้งออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทย อ้าวถ้าเกิดว่าไม่ฟาดจริงแม่ไม่มาค่ะ ตอนเขาติด
อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าจริงแล้วเนี่ยก็ดีใจ
แล้วก็เฮ้ยมันเป็นเดือนเกิดพี่กิ๊กด้วยนะธันวาคม มันก็เลยรู้สึกว่าเออเอาละเรามาจับมือกันดีกว่า ระหว่าง Shopee อ่า
กับเนี่ย ambassador เรามาช่วยกันทำให้คนไทยเนี่ยช็อปสินค้าในรา
คาถูกแล้วก็คุ้มค่าที่สุดในช่วง สิบสอง สิบสอง Birthday Sale เพราะฉะนั้นผมแนะนำได้เลยว่าพี่กิ๊ก

เกิดของตัวเองช็อปใน Shopee เอาแน่นอนเพราะพี่ช็อปตัวเองคนอื่นไม่ให้ของขวัญพี่พี่ซื้อเองได้พี่ซื้อเองได้ Shopee พี่ก็มีหลากหลายละพี่ก็แบบว่าโอเคเข้า Shopee แล้วก็ซื้อเออเครื่องออกกำลังกายซื้อของกินซื้อของใช้ส่วนตัวคือมันสะดวกจริงๆ ถ้าเข้าหลักเลยจริงๆคือหนึ่งเนี่ย ส่งฟรีทั่วไทย ส่งสะดวก ทั่ว ครับ อา ครับ อืม อืม

คุณจะสั่งเที่ยงคืน คุณสั่งได้เลย

ครับคุณมีสินค้าในนั้นในหมวดหมู่ไหนที่คุณต้องการ
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรต่างๆ

และช็อปรับเงินคืน

เขาสามารถที่จะรับเงินคืนได้อีก
คือมันเป็นคอย คอยที่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

แม่เนี่ยชอบจริงๆนะเพราะว่ามันยังไม่ต้องจ่ายเลยไง

เพราะว่าเขาเรียกว่าเงินการซื้อขายของผู้จ่ายกับผู้ซื้อเนี่ย ครับ
แต่ว่าเจ๊เนี่ยชอบเก็บเงินปลายทาง
สำหรับนักช็อปอย่างโซจนีแนะนำเขาหน่อยว่า
ช็อปแบบมาราธอนแบบไม่หลับไม่นอนมันต้องแบบไหนครับ

สีส้มๆนะคะ มีกระเป๋านะคะ น่ารักน่ารัก

คุณ สามารถที่จะสั่งงานในนั้นได้เลย ครับ

ร้านหนึ่งก็มีกระสอบทรายยี่ห้อนี้ อ่า

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารสินค้า ใช่ใช่ใช่

พี่คะมีเบอร์ เจ็ดจุดห้า ไหมคะ

เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่เขามากด

ได้รับเงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คอย

วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ

รีบ หาแบบสินค้าที่จะซื้อ ของขวัญให้กับ ครับ อืม

ลอง ไปสรรหาดูใน Shopee นะคะ ครับอา